มาอัปเดตข่าวของลูกทุ่งชื่อดังนะคะ
พี่แจ๊กกะรีนเจอวันเลือกตั้งนี่แหละคุณผู้ชมนะคะ

เพราะว่าน้องเพิ่งหายจากโควิดนะคะ

หยุดงานไปทั้งหมด ยี่สิบ วันค่ะ

ซึ่งจริงคือวันที่บวงสวง

แล้วก็ล่าสุดนะคะได้สอบถามกันบอกว่า

เพราะว่าแม่นกน้อยมีข่าวว่าถอนตัวจากภาพยนตร์เรื่องนี้

เต๋าภูสินบอกว่าคือตอนแรกตั้งใจมากเพราะว่าบทเนี่ยต้องคู่กับแม่นกน้อยเลย
ขึ้นเวทีประชันกันนะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะ
ส่วนเรื่องปัญหาของเขาก็ไม่เข้าใจก็คือไม่ทราบเหตุ

ใช่นะคะพอเล่นจริงนะคะคุณผู้ชมอีกเรื่องหนึ่ง
ไม่ได้แต่งหญิงแล้วนะแต่งปกตินี่แหละค่ะ
สำหรับงานเพลงเต่าภูสินนะคะก็ไม่ทิ้งค่ะ
แม้ปีหน้าจะหมดสัญญากับแกรมมี่โกแล้วนะคะ
ขออยู่ต่อยาวยาวเลยนะคะแล้วก็ล่าสุดนะคะ
รายละเอียดจะเป็นยังไงไปฟังจากหนุ่มเต๋ากันเลยค่ะ
ติดโควิดนะครับตอน บวงสวงนะครับภาพยนตร์ฮักเจ้าอิหลีนะครับ
ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วหายสองสัปดาห์นี่กลับไปถ่ายมาดำเลยเนี่ย
อีกไม่กี่คิวนะครับก็จะเสร็จแล้วนะครับ
จริงแล้วมันไม่ได้แต่งหญิงแบบเป็นแต่งหญิง
ตอนนี้ก็เราถ่ายเอ็มวีถ่ายเอ็มวีสิ้นเดือนนี้ครับ
น้องต้องเตมามาเป็นผู้กำกับ
หรือว่าเสียดายที่ไม่ได้แต่งหญิง

อะไรด้วย ตอนแรกเขาเล่าให้ฟังว่าถ้าขึ้นเวที

ถูกต้องนะคะรอติดตามเต่าภูสินทุกผลงานนะคะ